ส่วนทีมเยือนชลบุรีนะครับเปิดสนามนัดแรกชนะระยอง เอฟ ซี
ทีมน้องใหม่มาสองต่อศูนย์เกมนี้
โคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐหวังจะนำทีมบุกเก็บสามแต้มจากหลังปราสาทสายฟ้า
ขุมกำลังก็น่าจะยึดจากเกมนัดแรกนะครับ
นำโดยแฮริสันไคออนแล้วก็ดราแกนบอสโควิดที่ทำคนละประตู
ส่วนแกนหลักคนอื่นๆทั้งเกริกฤทธิ์ทวีการธีรเทพวิโนไทย
รวมทั้งคาซุโตะคูชิดะพร้อมลงเล่นนะครับ

ชลบุรียังไม่เคยบุกมาชนะบุรีรัมย์ได้เป็นเวลาแปดปีแล้วนะครับ
แพ้ไป ห้า เสมอ สาม ซึ่งผลการเจอกันในซีซั่นที่แล้วที่ช้างอารีนา
จบลงด้วยผลเสมอ สองต่อสอง นะครับ
วันนี้นะคะฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกก็มีแข่งขันกันทั้งหมดสี่คู่
นอกจากคู่ของบุรีรัมย์กับชนบุรีนะคะ
มีการท่าเรือที่จะเจอกับสมุทรปาการซิตี้เวลา ห้าโมงสี่สิบห้านาที
โมงค่ะเชียงรายแชมป์เก่าจะเจอกับสุพรรณบุรีนะคะ
แล้วก็สองทุ่มพีทีประจวบเจอกับบีจีปทุมค่ะ